คุณผู้ชมคะตลอด ระยะเวลาที่ทีมข่าวของเราไปปักหลักอยู่ที่บริเวณถ้ำหลวงที่เชียงรายเนี่ยนะคะครับ
ก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านได้รับข้อมูลต่างมาเยอะเหมือนกัน
ทีนี้มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาเดินมาหาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเขาเข้ามาในถ้ำหลวงนี้
แล้วเขาหลง ทีนี้หลังจากที่หลงแล้วเนี่ยเขาหาทางออกมาได้
แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกกับผู้สื่อข่าวหมดเลยค่ะว่าทางออกมันอยู่ตรงไหน
ดังนั้นเขาก็เชื่อว่าไม่แน่นะเด็กทั้งสิบสามชีวิตเนี่ย
จะออกมาทางที่เขาออกมาได้เหมือนกันก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันจากรายงานนี้ค่ะ ครับ
ตั้งใจมาหาผมและทีมข่าวเนี่ยพี่ต้องการจะมาบอกว่า มันมีอีกช่องทางที่เราสามารถที่
จะไปเจอเด็กได้ใช่ครับตรงไหนอธิบายให้ผมฟังมันจะมีอยู่ช่วงช่วงตรงข้างผนังทางทางทางทางออก
ถ้าสมมุติทางเข้าถ้ำที่หน่วยซิลเข้าไปใช่ไหมครับ
มันจะมีช่องช่องว่างแก๊ปประมาณสักประมาณฟุตหนึ่งสามารถคนรอดได้แต่
ถ้าเวลาติดตั้งถังเนี่ยมันจะติดแน่นอนคงต้องลากถังเข้าไปแต่ประมาณสักสามเมตร
ก็คือเข้าไปปุ๊บพอเจอสามแยกเนี่ยเข้าไปทางขวา

ใช่ทางขวาแล้วพอทางขวาปุ๊บมันจะเป็นยังไงต่อไปครับ
มันจะมีทางคิดว่ามันจะมีทางลงไปอย่างนี้เหมือนรูปตัวยูอะ
แต่ถ้าเวลาน้ำเต็มมันก็จะล้นอยู่เนี่ยเวลาเราโดะดำไปมันมันเข้าไปยากมาก

แล้วทำยังไงถึงจะเข้าไปตรงนี้ได้ครับ
ประสบเหตุคล้ายน้องเนี่ยครับคือแบบแต่ตอนนั้นน้ำมันก็ไม่สูงไม่สูงประมาณนี้นะครับ

น้ำมาอย่างนี้ให้ไปตรงนี้แล้วก็มันจะมีหูปากเป๋วอยู่เนี่ย
ให้ปีนออกตรงนั้นมันก็ออกจากปากถ้ำเลย
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปถึงสามแยกเลี้ยวขวา

มันสามารถปีนออกโพงข้างนอกได้เหรอ

กี่ปีมาแล้วได้ประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้วครับ

แค่แค่เข้าไปเคยเข้าพวกนี้เคยเข้าไปตอนที่แบบช่วงน้ำแห้งอะไรอย่างเงี้ยแต่
จำคำพูดของผู้ใหญ่ที่เขาบอกว่า

แสดงว่าผู้ใหญ่คนในพื้นที่
บางคนจะทราบว่าถ้าเกิดว่าน้ำมาให้ออกทางนี้ใช่

พี่ยืนยันกับผมว่าพี่เคยออกได้ใช่ไหม ที่ ใช่ครับผม
ที่ไม่ใช่ทางปากถ้ำนะ

เหมือนว่าแยกไปทางขวาซ้ายเป็นรูปทีใช่ไหม
แต่จริงมันอาจจะมันไม่ใช่ตัวทีมันจะเป็นอย่างนี้
แล้วมันย้อนเข้ามามันขนานกับทางออกอะไรอย่างนี้
มันสามารถย้อนกลับมาทางปากถ้ำได้ได้แต่ถ้าเกิดคนไม่เคยจะไม่รู้เลย

ตอนนั้นเข้าไปอยู่ตรงนั้นกี่ชั่วโมง
มันนานมาแล้วนะครับแต่ผมผมจำได้ว่าผมรอดไอ้ตรงตรงอันนี้หลายรอบ
ออกตรงนั้นแล้วเข้าตรงนั้นลงไปข้างล่างด้วย

ลักษณะของช่องตรงนั้นมันแคบมันเป็นยังไง
มันแคบกว่าตรงตัวที่เพดานถ้ำที่น้ำท่วมนะครับ
แต่ถามว่ามันพอที่จะคนรอดเข้าไปได้ไหมใช่คนคนรอดเข้าไปได้
แต่พอลอดเข้าไปสักพักเนี่ยข้างในถ้ำมันจะมีโพงมันจะมีโพงที่แบบพอสบายเลยอะ
มันเป็นรูอากาศสำหรับแบบทำส่งตรงนั้นเลยครับ
ซึ่งซึ่งที่มาวันนี้ต้องการจะเอาข้อมูลนี้ให้กับหน่วยซิลในการไปไปส่องไปไปค้นหาดู ใช่
ให้เพื่อคือเด็กเด็กติดมาเจ็ดแปดวันเนี่ยบางทีผมว่าเรามีข้อมูลตรงนี้
ซึ่งถ้าณตอนนี้พี่เดินเข้าไปพี่ก็สามารถชี้ได้ว่ามันคือตรงไหน
น่าจะได้ยังจำได้อยู่ยังจำได้อยู่เพราะว่ามันมันมันอยู่ใกล้ใกล้ปากถ้ำ

นะครับ มันไม่ไกล